แล้วนะคะสำหรับเรื่องเรื่องเล่าผี

ขวัญหน่อยนะคะคุณผู้ชมเตรียมเข้าฉายให้ได้ชมกันแล้วค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ผู้กำกับและนักแสดงนำของเรื่
ทั้งหมากปรินปางกัณรันและเป้อารักษ์ก็มาร่วมงานด้วยลุคที่โอ้โหทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะ
พร้อมกับผู้เชิญชวนให้แฟนหนังไทยเนี่ยไปร่วมพิสูจน์ความหลอนพร้อมกัน สิบเอ็ด มีนาคมนี้จ้า
ซึ่งบรรยากาศงานแถลงหนังเรื่องนี้นะคะไม่ได้มีแต่ความหล่อนนะจ๊ะ

หวานเรื่อยด้วยเวลาที่คบกันมานานแล้ว

ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ
ก็มีแพลนจะควงทีมไปฉลองบ้านใหม่
ของคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ของขวัญพิเศษ เออ ไม่

คงอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองครับเราเราเราผ่าน
มาหลายปีแล้วเนอะผมว่ามัน
สามสิบแจ๋วมาก เรียกว่าแจ๋วมากเลยล่ะครับผม
กลับบ้านครับไปขึ้นบ้านใหม่ที่เชียงใหม่
คือแน่นอนฮะแน่นอนแน่นอน
คือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่นใช่ครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะ
เราก็แบบเออไปฉลองหน่อยครับ
โอ้โห เราก็นึกว่าเป็นบ้านเรือนหอหรือเปล่าแต่เขาก็ออกตัวชัดเจนนะคะว่าเป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ส่วนเรื่องที่พักหลังนะคะเจ้าตัวเนี่ยมักจะโดนสาวคิมแซวอยู่บ่อยๆเรื่องของการชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เกือบทุกงวดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะก่อน
พร้อมกับบอกว่าอ้าวก็เป็นคนชอบลุ้นมันตื่นเต้นดี

เราเราไม่ซื้อ

ถูกด้วยก็นั่นแหละนิดหน่อยฮะ

ก็เลยตามทะเบียนรถหน่อย ใช่
ใช่แต่ล่าสุดไม่ถูกไม่ถูกล่าสุดโดน
โดนเขาบอกว่าราศีมีน
นี่จะมีโชคเกี่ยวกับตัวเลข

เป็นธรรมดามันเป็นสัจธรรมชีวิต

เมื่อวานไม่ได้ไปแต่หมากส่งคลิปมาหาเราด้วยแหละ

เปิดเปิดเปิดเสียง สวัสดีครับพี่แจ๊คคิดถึงนะจ๊ะ เออ